มาต่อที่หน้าจอทีวีฮะด้านหลังนี้หลงลักษณะห่มเหลือง

ดึงสติแม่ปองหรือทิศสมปองกลับมาหน่อย
เพราะว่าช่วงหลังเนี่ยโพสต์บ่อยและโพสต์แรง
แล้วรอบนี้เนี่ยพี่บุ๋มเองก็ไม่ค่อยจะสบายใจ
กับการที่ได้รับข้อมูลว่าเคยมีพระมาหลงรัก
ทิศสมปองหลงรักขณะที่ยังอยู่ใต้ร่มกาสาวพัฒ
แต่ก่อนจะไปทิศสมปองก่อนจะไปพี่บุ๋ม
ต้องมีอีกคนนึงฮะอีกคนนึงเนี่ยก็คือแม่ลีน่า

แม่ลีน่าพิพากษาให้เรียบร้อยแล้วว่า

คนเราย่อมรักกันได้ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามทีฮะ

มันไม่ได้เป็นเสียหายรักใครชอบใคร

เขาเรียกฝันเปียกไงแต่จะบอกสมปองนะ
ต้องรีบเข้ายิมฝึกมวยไวๆเลยพุงใหญ่มากแล้วเหมือนพุงใหญ่กว่ากูอีก
สมปอง แม่ปอง ดูอยู่หรือเปล่า พุงแกน่ะใหญ่กว่าพุงฉันอีก
ไอ้ฉันน่ะไม่เป็นไรเพราะฉันแก่ใกล้ตายแล้วหกสิบสาม
แต่แกเพิ่งจะกลับมาเป็นเน็ตไอดอล แกควรจะ
ที่แกอยากชกอะแกจะได้ผอม
แล้วจำเลยว่าบุ๋มปนัดดาเขาชอบผู้ชายมีซิกแพค

รักใครก็ไม่ผิดจะอยู่ในสถานะไหนก็ไม่ผิด

โอ้โหนี่พูดขนาดกินข้าวเลยเหรอ

ลีน่ายังชอบเลยชอบใคร

ส่วนแม่ลีน่าจังยันจาเนี่ยพูดแบบนี้ไว้ก็เลยอยากจะฝาก
แบบตอนนี้มันยังไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่
แต่แม่ปองขยับไปที่แม่ปองทิศสมปอง
บอกว่าสิ่งที่พูดไปที่บอกว่าหลงรักพี่บุ๋มปนัดดา
ตั้งแต่อยู่ภายใต้ร่มกาสวพัฒน์พูดผ่านรายการรายการหนึ่ง
จริงแล้วมันเวลาจะไปออกรายการมันต้องมีอะไรที่มันดูแบบเป็นคอนเทนต์สนุก
มีอารมณ์สนุกเหมือนกลัวอะไรกลัวสับปะรดเฮ้ยกลัวสับปะรดอะไรประมาณนี้
มันต้องเป็นแบบนี้นะฮะทิศสมปองก็เลยบอกว่ากลัว
ที่ไปออกรายการแล้วไปพูดแบบนั้นมันเหมือนแค่คอนเทนต์
ให้รายการดูมีสีสัน ให้มันมีสีสันสดใสอะ
เจิดจรัสสักหน่อยเท่านั้นเองนะครับ
แต่ที่ชอบพี่บุ๋มจริงเนี่ยชอบเพราะหนึ่งแกเป็นนางสาวไทย
เป็นตัวแทนคนไทยเป็นผู้หญิงเก่งเป็นผู้หญิงเสียสละนะครับค่ะ
แล้วกระแสที่ออกมาว่าเนี่ยทิศสมปองไปชอบพี่บุ๋ม

แล้วบอกไว้ตรงนี้เลยที่พูดไปก็คือคอนเทนต์
แต่ยืนกรานยืนยันว่าหลังจากนี้ศึกมาแล้วสองปี
จะไม่มีเมียจะยังไม่มีเมียในตอนนี้ด้วยนะครับ
ส่วนพี่บุ๋มปนัดดาให้แสดงความเห็นไว้
พี่บุ๋มประนัดดาแสดงทัศนะว่าเรื่องนี้จริงแล้ว

มีพระมาชอบตั้งแต่ท่านยังอยู่ใต้ร่มกาสวพัฒน์
แต่ไม่เป็นไรถ้าแม่ปองชอบในขณะที่เป็นพระก็ว่ากันไป
แต่ถ้าหากจะบอกได้ก็อยากจะบอกไว้ว่าจริงแล้ว
มันเป็นเรื่องไม่เหมาะสมที่จะมาพูดเรื่องแบบนี้บ่อย
และที่สำคัญคนที่เป็นแฟนคนปัจจุบันเนี่ยเขาเป็นนักแม่นปืนด้วย
บุ๋มก็เลยพูดเรื่องราวเรื่องนี้ครอบคลุมทุกประเด็นฟังพี่บุ๋ม
ท่านก็ไม่ได้แบบคุกคามหรือแสดงท่าทีอะไรที่เกินเลยนะ แล้วก็พอไม่ไม่ได้อยู่ในพระเหลืองอะก็คงคิดว่าพูดอะไรเปิดใจได้เต็มที่แล้วมั้ง หลายคนก็มองว่าเออมันไม่เหมาะสมไหมพี่หมุมมอง
ก็คงมองไม่ต่างกับทุกคนนั่นแหละค่ะ
ถามว่าเครียดกับข่าวแบบนี้ไหมพี่ไม่ชอบอยู่แล้ว
เพราะมันงามมันดูไม่เหมาะสมแต่เพียงแต่ว่า
ในเมื่อเป็นข่าวพี่ก็ต้องมีจุดยืนของพี่อะนะ
ว่าเราก็ยังคงเป็นของเราเหมือนเดิมทำตัวเหมือนเดิม
แล้วก็เวลาที่เข้าวัดหรืออะไรพี่ก็ระมัดระวังตัวของพี่เหมือนเดิม
ก็ไม่ว่าอะไรค่ะเขาไม่สนกับข่าวอะไรแบบนี้
เขาบอกว่ามันเสียเวลาชีวิตเขาทำงานหากินดีกว่า
เขาคือใครเขาคือแฟนพี่บุ๋ม
พอมีคนตั้งคำถามว่าแล้วแฟนพี่บุ๋มเนี่ยเจอข่าวนี้เห็นข่าวนี้ว่า
สมปองชอบพี่บุ๋มแต่ยังอยู่เป็นพระอยู่
ว่าอะไรไหมคงไม่ว่าอะไรอย่าไปเสียเวลาชีวิตเลย

สำหรับเรื่องราวเรื่องนี้นะฮะ